ท่านผู้ชมครับจระเข้ที่ไปเจอที่บ่อน้ำในพื้นที่บ้านหนองกระเบาตะบนลาดตะเคียนกบินบุรีปราจีนบุรีฮะเจอตั้งแต่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะมาอยู่ก่อนหน้านี้หรือเปล่าแต่ว่าชาวบ้านเขาบอกเขาเจอตั้งแต่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน อืม
แล้วพอมาเจอมันเนี่ยเรียกมาดูกันเนี่ยมันก็ดำน้ำหนีทุกที ใช่
เราเพิ่งเล่าข่าวไปเนาะว่าชาวบ้านเขาก็ไปแบบไปรอดูอะ
มันก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็ดำน้ำแล้วก็หายไป แต่บ่อน้ำตรงนี้เนี่ย
ชาวบ้านเขาก็เอามาใช้ประโยชน์กันด้วยไงค่ะเขาก็กังวลใจกันว่าโอ้โห
เกิดวันไหนมาเจอจราเข้ขึ้นทำยังไง ตอนที่มาดูกันต้องซุ่มดูด้วยนะ ใช่ ค่ะ
เสียงดังแล้วเดี๋ยวมันจะดำน้ำหนีต้องคุยแบบเงียบเงียบอะ
จับยังไงก็จับไม่ได้ เราต้องเงียบไหม ไม่ต้องนะ ไม่ค่ะเราอยู่ไกลค่ะ
อยู่คนละที่ ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ตั้งแต่ช่วงสายสายเลยนะฮะเจ้าหน้าที่ประมงของอำเภอ
แล้วก็ประมงจังหวัดปราจินบุรีเนี่ยนำกำลังมากันนะ
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าเจออีกแล้ว เมื่อวานนี้มาตอน สิบเอ็ดโมง
นี่ฮะนี่ล่าสุดเมื่อวานตอนสิบเอ็ดโมงนะ อืม
โผล่มาห้านาทีพลุบดำหนีอีกแล้ว ค่ะ
เจ้าหน้าที่เลยบอกเอาอย่างนี้วันนี้ต้องจับให้ได้นะ
เมื่อวานนี้ก็เลยตัดสินใจนะครับวางแผนด้วยการใช้ชุดไกรทองนะ
นำเรือท้องแบนของกรมประมงนะครับลงไปในบ่อ
แล้วก็ไปวางตะข่ายดักวางในบ่อเนี่ย
เอาแบบสลับเป็นฟันปลา เรียกว่าจราเข้ตัวนี้ว่ายน้ำไปทางไหน
ยังไงต้องติดตะข่าย ตะข่ายทุกตะข่ายเนี่ยจะมีทุ่นผูกเอาไว้
ถ้าจราเข้มาติดตะข่ายทุ่นจะขยับ
เท่ากับว่าจะรู้ว่าจราเข้เนี่ยติดอยู่ตรงตะข่ายตรงไหน
วางทุ่นเสร็จรอกันอยู่นะฮะตั้งแต่ช่วงสักประมาณบ่ายบ่ายโมงกว่านะ
รอจนค่ำ รอจนค่ำยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่ค่ำแล้วนะ ทุ่มสิบนาทีมีทุ่นหนึ่ง มันจมลงไปในน้ำ
นี่ จราเข้ติดแน่ แสดงนี่เห็นไหม นี่นี่นี่ อืม
หรือปลาตอด ปลาตอดมันก็ไม่น่าจะแรงขนาดนี้ นี่
จราเข้ติดแน่นี่เห็นไหมฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยลงไปดูนะฮะ
ปรากฏว่ามันดิ้นหลุดไปอีก

เอาไฟฟ้าอ่อนเนี่ยมาช็อตในน้ำ
เพื่อให้จราเข้เนี่ยมันสะดุ้งแล้วไปติดตะข่าย
สุดท้ายเนี่ยสำเร็จนะฮะสี่ทุ่มเสร็จ
มีตะข่ายกับทุ่นจมลงน้ำอีกครั้ง

หัวเลยนี่โผล่หัวเลย เรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่ใช่

สุดท้ายนำขึ้นมาได้

เพื่อให้จราเข้หมดแรงด้วย
ท่ามกลางเสียงเชียร์ของชาวบ้านด้วยความโล่งใจ

ราเข้ตัวนี้ยาวสองเมตรนะครับ
หนักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัม
อายุน่าจะสักสองปีนี่ฮะ
รวมเวลาเบ็ดเสร็จตั้งแต่เจ้าหน้าที่ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ย

กว่าจะล่าจราเข้ตัวนี้ได้นะครับ
ตอนนี้ก็ส่งไปอนุบาลที่ศูนย์วิจัยประมงน้ำจืดปลาจินบุรีนะครับ
เดี๋ยวจะนำไปเพาะเลี้ยงที่จังหวัดนครสวรรค์ต่อไป
เพราะไม่รู้ว่าหลุดมาจากไหนเหมือนกัน

คุณผู้ชมก็ถามมาทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์ว่าเอ๊ะมันหลุดมาจากไหน